เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พริ้วลมพัดมาชายทุ่ง
เด็กขี่หลังควายผ้าเข้ามาคาดพุง
ไฟฝันเรื่องรุ่งเป็นลูกทุ่ง

เสน่ห์ลูกทุ่งเย้ายวนอารมณ์ น่าชื่นน่าชม น่า อนุรักษ์เอาไว้
เพลงพื้นบ้านเรา ก็ไม่สูญหาย
เพราะพริ้งจับใจชั่ว
ลูกชั่วหลาน
งานวัดที่ไหนต้องไปแข่งขัน
ประกวดประชันกับเขาที่นั่น
ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่มจันทร์
มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน
เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้มาเต็มที่
น้ำเสียงเนอเนอ
ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรีไม่มีวันลื
งานวัดที่ไหน ต้องไปแข่งขัน
ประกวดประชันกับเขาที่นั่น
ลูกทุ่งเสียงทองวอนแม่แจ่

มาลัยปลอบขวัญให้ลั่นเวที
เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นชวนให้ฝัน
เป็นเหมือนสวรรค์ นำพาให้มาเต็มที่
น้ำเสียงเนอเน
ให้เธอช่วยที
เป็นมิตรไมตรีไม่มี